คุณผู้ชมไปเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติน้ำพองจังหวัดขอนแก่น
ไปดูตัวอะไรเนี่ยบินไปบินมาเยอะแยะไปหมดเลยคุณ
สวยงามสำหรับคนที่ชอบธรรมชาติแล้วก็ชอบผีเสื้อเหล่านี้นะฮะ

นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะผีเสื้อหลายหมื่นตัวนะฮะ
โบกโบยบินเกาะตามโขดหินที่น้ำตกห้วยเข
เขตอุทยานแห่งชาติน้ำพองอำเภอมันจากคีรีจังหวัดขอนแก่นนะครับ
หัวหน้าอุทยานเปิดเผยบอกว่าน้ำตกแห่งนี้มีห้าชั้นนะ
ความงดงามของน้ำตกเนี่ยโอ้โหไม่ต้องพูดถึงเลย

ระยะทางเดินจากน้ำตกชั้นที่หนึ่งถึงชั้นที่ห้าเนี่ย
แค่สองกิโลเมตรเองแล้วก็เป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติไปด้วยนะฮะ
แล้วก็สามารถที่จะเล่นน้ำที่ชั้นที่หนึ่งซึ่งเป็นแอ่งน้ำ
มีต้นไสร่มรื่นนะครับมีโขดหินต่างรูปลักษณะต่าง
เหมาะแก่การเล่นน้ำแล้วก็เดินชมความสวยงามของหินด้วย
ไฮไลท์ของที่นี่คือผีเสื้อพันถุงทอง

เขาบอกว่าบางทีมาเกาะหัวเกาะหมวกเกาะมือนักท่องเที่ยวได้ด้วย

ทำให้นักท่องเที่ยวสามารถถ่ายรูปร่วมกับผีเสื้อเหล่านี้ได้
ไปดูกันได้นะฮะความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่อุทยานแห่งชาติ
น้ำพองตรงน้ำตกแห่งนี้นะครับน้ำตกห้วยเขนะ